ดิฉันพาไปดูความสวยต่อเนื่องกันเลยดีกว่า
ซุปตาเมืองไทยกับเวทีของคานส์นั่นเอง
พรมแดงนี้ค่ะโอ้โหคึกคักทั้งนักแสดงนักแสดง
ตาฮอลลีวูดต่างชาติไปกันทั่วโลกเลย
เมื่อวานนี้เดินพรมแดงเป็นวันที่สามแล้วนะคะ
แม่ชมเนี่ยโอ้โหเห็นแฟนเริ่มเบื่อลุคหรูหรา
แล้วนะคะก็เลยเปลี่ยนลุคมาเป็นสาวสนุกสนาน
สลัดชุดราตรีมาสวมกางเกงดีไซน์เก๋

เพราะว่ามันเป็นขนฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งตลอดเวลาเลยนะฮะ
แล้วก็ต่อกันด้วยการเสิร์ฟลุคแซ่บน่าค้นหา
เปลี่ยนจากสีขาวคลีนมาดำสนิทค่ะ

คอมพลีตด้วยต่างหูเพชรชิ้นเด่นอีกแล้ว
มาร่วมปาร์ตี้กับแบรนด์เครื่องเพชรสุดหรูโชพานั่นเองนะคะ
ปีนี้ไม่พลาดมาร่วมเดินพรมแดงด้วยเช่นกันค่ะ
เมื่อวานเนี่ยปูก็มาลุคแรกสะพรึงทั้งคานเหมือนกันนะคุณ

มากแต่น้อยมีอยู่จริงคุณ

แต่ว่าโดยรวมของลุคที่ออกมาเนี่ย
มันดูกลมกล่อมอูมามิพอดิบพอดีเลยนะคะ
ส่วนคืนนี้ค่ะสาวยังมีคิวเดินพรมแดงกันอีก

จากสาวชมพู่แล้วก็ยังมีอีกสองสาว
เตรียมจะมาอวดโฉมพรมแดงเรียกแสงแฟลตจากสื่อทั่วโลกนะ
ทั้งวุ้นเส้นวิริธิพาโยเกิร์ตนัทชา
ฝากขอกำลังใจให้แฟนมาด้วยค่ะ
ปีนี้เนี่ย ปีที่สองพิเศษแน่นอน

พกพี่สาวคนสนิทคนนี้มาด้วย
พี่วุ้นเส้นนั่นเองค่ะ นี่วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้มา Cannes Film Festival นะคะ ก็ตื่นเต้นมาก ปีนี้รอดูพวกเรานะ
นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูแล้วกันนะคะว่าพวกเราจะเป็นยังไงบ้างเตรียมตัว
มาพร้อมมากๆนะคะ ก็ต้อง รอดูนะคะเชื่อ ว่าดาราไทยทุกคนที่จะไปเดินพรมแดงเมืองคานเนี่ยทำ การบ้านมาอย่างดีแล้วนะคะ ว่าโจทย์ของที่นี่คืออะไร นี่นะคะ อืม ใช่ ค่ะเออนะคะดีใจจริงๆนะคะนักแสดงเราชาวไทยนะคะได้ไปเฉิดฉายเป็นพรมแดงเมือง คานส์ ใช่